คุณผู้ชมค่ะที่นครนายกค่ะมีเด็กผู้ชายอายุสองขวบกว่า
ติดอยู่ในรถแล้วรถล็อกออกมาจากรถไม่ได้
รถจอดอยู่หน้าบ้านนะคะ แม่ก็พยายามจะช่วย อ่า
เรียกกู้ภัยมาช่วยคือแม่บอกว่าเหมือนกับหนูน้อยคนนี้
ไปกดรีโมทรถนะคะแล้วมันบังเอิญไปล็อกแล้วเปิดไม่ได้
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าช่วยออกมาได้ยังไงค่ะ
นี่คือความพยายามในช่วงแรกค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือพยายามจะบอกเด็กว่าเปิดล็อกสิลูกเปิดล็อกตรงนี้ตรงนี้
พยายามจะชี้บอกแล้วก็ให้เด็กใจเย็นแต่คนที่พูดคือเป็นกู้ภัยไงคะ
เด็กก็ไม่คุ้นเด็กก็ร้องเลยร้องไห้เลยแต่คุณแม่ก็อยู่ตรงนั้นนะคะ
นี่คือกู้ภัยร่วมกับตันยูเมืองนครนายกค่ะก็พยายามจะงัดกระจก
รถคันนี้ทะเบียนยหญิงคอควายหนึ่งเจ็ดเก้าห้ากรุงเทพหนูน้อยคนนี้ก็คือเด็กชายตินพัฒน์
ขวบห้าเดือนเองนะคะอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับจอดอยู่ในบ้าน
เป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยได้นะคะคือแม่ก็พยายามแต่ช่วยไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วย อย่างที่บอกพี่อุ๋ยนี่แม่ก็พยายามจะเรียก ครับ
จะบอกให้เปิดล็อกตรงนั้นตรงนี้ คือตอนแรกเด็กยังไม่ร้องไห้
แต่อย่างที่มิ้วบอกพี่อุ๋ยกับคุณผู้ชมไปพอกู้ภัยมาช่วยกู้ภัยเขาก็พยายาม
แต่เด็กไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นเสียงเด็กก็ตกใจร้องไห้นะคะ
กู้ภัยก็เลยพยายามตรวจดูใต้ซุ้มล้อรถพยายามจะปลดล็อกประตู
แต่ยังทำไม่ได้ผ่านไปอยู่สักพักนึงทำไม่ได้ช่วยไม่ได้สักที
กู้ภัยเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ทุบกระจกรถเลยไหม
ทุบเลยทุบเลยไหมเนี่ยพยายามจะดูด้านใต้
มันก็เปิดไม่ได้ค่ะมันจะมีใต้ซุ้มล้อค่ะ
เปิดไม่ได้ค่ะพี่อุ๋ย ทุบกระจกกันเลยค่ะ อ๋อนี่เลยต้องอย่างนี้เลยเนี่ย
จะได้งัด ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
โอ้โหคุณแม่ค่ะคุณแม่ออนอินคุณแม่บอกว่ากำลังย้ายของออกจากรถครับ
อุ้มน้องไปนั่งที่เบาะแต่น้องหยิบกุญแจมาเล่น

ในรถเลย ก็จะเอาของในรถแล้วเอาเขาวางบอก
แล้วทีนี้เราก็ออกมาก่อนแล้วเขาก็ไปเล่นกุญแจเล่น
ก็ล็อกตัวเองเลย
นี่นะคะสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนกันนะคะ